ส่วนอสมค่ะหรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านนะคะ
เป็นกลไกสำคัญเลยที่ปฏิบัติหน้าที่เชิง
รู้เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
ซึ่งเวลาที่เขาออกไปปฏิบัติงานเขาก็ต้องไปเป็นกลุ่มกันนะ
แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมบางทีแมสไม่พอ
เขาก็ต้องควักกระเป๋าตัวเองซื้อเจลล้างมือ
บางทีเขาก็ควักกระเป๋าตัวเองซื้อเช่นเดียวกันค่ะ
สมในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เดินทางไปเลยค่ะไปรวมตัวกันและไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเบี้ยเลี้ยง
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เงินเบี้ยเลี้ยงมันออกช้า
แล้วเขาต้องมันเหมือนเข้าเนื้อถ้าภาษาพูดเนี่ยนะคะมันเข้าเนื้อเขาตอนนี้
ถามว่าจะหยุดปฏิบัติงานไหมไม่แต่อยากขอความเห็นใจนะคะ
นายคณาทิพย์นาทิพย์ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
หรืออสมในเขตเทศบาลนครพิศนุโลกก็คือเขตเมือง
พร้อมสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยคนค่ะรวมตัวกันที่หน้าสารกลางจังหวัดเลยนะคะ
เรียกร้องขอความเป็นธรรมกรณีเงินเบี้ยเลี้ยงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ถือป้ายเขียนข้อความค่ะเราไม่ต้องการเงินแต่อยากได้ความชัดเจนในตอนนี้
หมายถึงว่าเราไม่ได้ต้องการเงินในวันนี้
แต่อยากจะได้ความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเงินว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรยังไง
และก็ขอเบี้ยเลี้ยงสองร้อยสี่สิบบาทต่อวันเพราะอาสาสมัครทุกคนตอนนี้
สมทุกคนทำงานหนักมีต้นทุนในการออกไปตรวจวัด
เกี่ยวกับเรื่องของการคัดกรองโควิดในชุมชน
ไม่ว่าจะเป็นต้องเตรียมหน้ากากอนามัย
ต้องเตรียมเจลล้างมือแอลกอฮอล์
ต้องเตรียมเฟสชิลที่ปิดหน้า
นอกจากนี้ในการเดินทางเขาไม่ได้เดินเท้าไปนะคะ
บางทีขี่รถจักรยานยนต์บางทีขับรถไป
และรถสองประเภทนี้มันต้องใช้น้ำมันค่ะ
อกจากนี้ทำงานเช้าจนถึงเย็นเลย
ต้องรับประทานอาหารด้วยเขาบอกมันมีค่าเนี่ยขึ้นมา

คือต้องการอ่าหนึ่งชัดเจนสองต้องการให้
ผู้ว่าจ่ายให้เราสองร้อยสี่สิบเหมือนเดิม
ถ้าไม่ได้สองร้อยสี่สิบบาทถ้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเราไม่เอา
เพราะว่าเอาไปแล้วไม่พอใช้หนี้หนึ่ง

เขาก็หาว่าอสมอมเงินเขาอีก

เราก็ต้องไปขอร้องคนที่คีย์ว่า

ก็คงต้องช่วยนะครับ
ผู้ป่วยในพิศนุโลกไม่มีเป็นศูนย์